กรณีที่มีการแชร์คลิปออกมาอย่างต่อเนื่อง

ที่มีนักเรียนชั้นมสามของโรงเรียนแห่งหนึ่ง

มีทั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าห้องน้ำ
ที่รุมซ้อมทั้งเตะกันไม่ยั้งเลย

ที่ให้รุ่นน้องคนหนึ่งเนี่ยก้มกราบ
แล้วก็ตบบ้องหู
ถีบหน้าเตะหน้าต่อยหน้า

ทีนี้ปรากฏว่ามันมีเพจหนึ่ง

แก๊งรุ่นพี่เนี้ยที่ไปรุมทำร้ายเด็กเนี่ย

เขาบอกว่าเรียกรายเงินกันได้เป็นหลายหมื่นเลยค่ะ

แล้วก็มีใช่แล้วก็มีวัยรุ่นหลายคน

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า
เด็กที่เป็นแก๊งรุ่นพี่

เนี่ยหลายคนเขาบอกว่าโอ้โหอยู่ไม่ได้เลย

สำนึกแล้วว่าสิ่งที่ทำไปมันไม่ดี
คือตอนนี้โทษของเด็กรุ่นพี่ทั้งสิบสี่คน

ถ้าทางเรื่องของทางโรงเรียน

ได้ส่งไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในค่ายทหาร

แต่เรื่องทางคดีความอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ที่ทางผู้ปกครองของน้องที่ถูกทำร้าย
เขาก็แจ้งความเป็นคดีอาญาไว้แล้ว

แต่ทางสังคมเนี่ยแน่นอนว่าคลิปนี้ที่ถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ย
ถูกคนโอ้โหคือด่ากันทั้งเมืองอะ

แต่ที่ทำให้ทางบรรดาเด็กทั้งสิบสี่คน

แล้วก็ผู้ปกครองของเด็กเนี่ยรู้สึกกังวลใจที่สุด
ณขณะนี้ก็คือการที่มีสังคมออนไลน์

รุมทำร้ายกลับแล้วถ่ายคลิปได้เนี่ย

ซึ่งเรื่องนี้ทางครอบครัวของ
หนึ่งในเด็กชั้นมสามวัยสิบห้าปี

หลังเกิดเหตุครอบครัวเองก็ทุกข์ใจไม่ได้ต่างจากคนที่ถูกทำร้ายเลยนะ

ลูกของตัวเองเนี่ยจะไปทำร้ายรุ่นน้องได้ขนาดนั้น

แล้วจะดูแลไม่ให้น้องไปก่อเหตุแบบนี้อีก
ซึ่งตัวเด็กเองก็สำนึกผิดแล้ว

อยากจะขอให้สังคมให้อภัย
แล้วก็ให้โอกาสให้เด็กได้กลับตัวได้ไหม
ตัวเด็กเองที่ออกมา รุมทำร้ายรุ่นน้องเนี่ยนะ
หนึ่งในนั้นเขาก็ออกมากราบขอโทษ

เขาบอกว่าเขาสำนึกผิดในสิ่งที่เขาทำลงไปแล้ว

แล้วก็รุ่นน้องอย่างเป็นทางการด้วย
ส่วนตัวเขาบอกเลยว่าเขาได้รับบทเรียนชีวิตแล้ว
เขาไปที่ไหนมีแต่คนรังเกียจเขา

เขายอมรับแล้วเขาก็รับปากด้วยว่า
จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก

ก็โดนผลกระทบแบบเดียวกัน
ขอโอกาสจากสังคมให้เขาได้กลับตัวได้ไหม

พ่อแม่ของเขาแล้วก็รุ่นน้องที่

ที่ผมได้กระทำไปครับ

โดนหมายหัวครับ

หมายถึงว่าเขาจะมาเอามารุมผมเนี่ยครับ
ตอนนี้ที่โรงเรียนมากี่วันนะที่เราเจอวัยรุ่น

เขามารอหน้าโรงเรียนเนี่ยครับ
ผมน่าจะว่ามาดักตีพวกผมอะครับ

เขามาเบิ้ลรถหน้าบ้านครับรอบเดียวอะครับ
แล้วเปลี่ยนผมก็กลัวครับ

แล้วรับปากไหมครับว่าจะไม่ก่อเหตุแบบนี้อีก

อยากให้สังคมให้โอกาสครับ
แล้วก็ไม่อยากให้สังคมรังเกียจครับ
คือก่อนหน้านี้ตอนที่รวมกลุ่ม
รวมแก๊งกันแล้วก็ไปทำร้ายเขาเนี่ย

ก็คงจะรู้สึกว่าตัวเองเจ๋ง
พวกเราเจ๋งเก๋า
มาวันนี้ มันเป็นความรู้สึกในมุมกลับเลยนะ
คือในคลิปเนี่ยเราออกอากาศทางโทรทัศน์เนี่ย

ตามหลักของเด็กและเยาวชนด้วยแต่ในสังคมออนไลน์เนี่ยเขาไม่ได้เบลอ
เผลอเปิดวาร์ปด้วยนะคะว่าคนนี้เฟซบุ๊กอันนี้หน้าตาแบบนี้บ้านอยู่ที่นี่
ก็เหมือนที่น้องคนเมื่อสักครู่นี้บอกไงเขามาดักรอหน้าบ้านมาเบิ้ลเครื่อง
ดักรอที่โรงเรียนคือกลัวไปหมดตอนนี้เพราะฉะนั้นมันกลับไปอีกมุมหนึ่งเลยว่า
ก่อนหน้านี้คุณเคยรวมกลุ่มกันแล้วคุณก็ไปดักทำร้ายรุ่นน้องแต่ตอนนี้คุณต้องมาเจอความรู้สึกที่ว่า
โอ้โห ไปไหนก็ระวังระแวงไปหมด กลัวเขาจะมาดักทำร้าย เพราะฉะนั้นบอกว่าเข็ดแล้ว แบบนี้เอง
รู้สึกแล้วอยากขอโทษสังคมอยากขอให้สังคมให้โอกาส เขาบอกไปไหนมีแต่คนรังเกียจเขาอะค่ะอืม
ท่านผู้ชมว่ายังไงท่านผู้ชมว่ายังไงอ่าคิดว่าอ่า
สมควรแก่เหตุแล้วควรจะให้โอกาสได้แล้วหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้
มันเกินไปหรืออะไรยังไงอ่าท่านผู้ชมลองส่งความคิดเห็นมาหน่อย
เหยื่อของรุ่นพี่กลุ่มนี้เนี่ยนะก็เป็นน้องคนที่อยู่ในคลิปแรกเลยอะ
ที่เปิดเผยออกมาแล้วก็ถูกให้กราบเท้าในห้องเรียนนะครับ
วันนี้น้องซึ่งอายุสิบสี่ปีนะครับเป็นรุ่นน้องชั้นมสอง
แล้วก็ยายด้วยนะครับทางยายเนี่ยได้ทำพิธีส่งเคราะห์สู่ขวัญให้กับหลาน
ตามความเชื่อของชาวภาคเหนือนะครับ
โดยน้องบอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจก็ถือว่าดีขึ้น
และอยากกลับไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนตามเดิมเพราะว่าขาดเรียนมาหลายวันแล้ว ก่อนหน้านี้นี่คืออยากจะออกจากโรงเรียนเลย นะแต่บอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นละและอยากให้เรื่องทั้งหมดจบโดยเร็ว ค่ะ
ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็ถือว่าเจ็บช้ำพอกัน
ส่วนกรณีที่โลกโซเชียลถึงขั้นมีการตั้งค่าหัวเอาคืนรุ่นพี่ที่ทำร้ายเขาเนี่ย
ในส่วนของน้องที่ถูกทำร้ายนะบอกว่าอันนี้มันก็เกินไปหน่อย
เราเราคิดยังไงบ้างครับ อยากให้หยุด
ส่วนยายของน้องโอนะคะนามสมมุตินะก็บอกว่าก็อยากให้
ทั้งหมดเนี่ยมันจบลงได้แล้วยายเองไม่ได้โกรธเด็กเลย
แล้วก็ยินดีให้อภัยเด็กด้วยเชื่อว่าสิ่งที่เด็กเด็กทำลงไปเนี่ย
เพราะขาดความยั้งคิดเพราะว่าก็ยังเป็นเด็ก
ยังเป็นเยาวชนกันอยู่ ตอนนี้มันเดือดร้อนกันไปหมดทุกฝ่ายแล้ว
โดยเฉพาะผู้ปกครองก็เชื่อว่าเด็กคงได้รับบทเรียนแล้วล่ะ
ส่วนกรณีเรื่องที่ว่ามีเพจลงขานตั้งค่าหัวเด็กเนี่ยนะคะ
ยายบอกเลยว่าเกินไปหรือเปล่ากับการตั้งสารเตี้ยแบบนี้

โดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นที่บอกว่าไปวนเวียนอยู่แถวหน้าโรงเรียน
เบิ้ลเครื่องใส่หน้าบ้านเขาเนี่ย

อย่าไปเอาคืนด้วยการแก้แค้นด้วยการทำร้ายแบบนั้น

ให้มันเป็นหน้าที่ของตำรวจไปซะ
บางอย่างมันวุ่นวายนักกว่านี้อีกอะ สงสารถึงภายเปิ้ลภายตัวเนาะ

ในส่วนของทางตอนนี้ทางผู้ปกครองเองต้องการที่จะมาขอเข้ามาในส่วนของญาติทั้งหมดเนี่ย

ยังตั้งแต่วันที่ไปสอนอกันแล้วอะ ยายเองก็พร้อมที่จะรับ

ซึ่งสำหรับประเด็นเรื่องเพจที่ตั้งค่าหัวเนี่ยนะคะตอนนี้
ปู่ของรุ่นพี่มสามคนนึง
เขาก็ไปปรึกษากับผู้ปกครองรายอื่น
ของเด็กที่ก่อเหตุนะคะว่าอยากจะให้ทางโรงเรียนช่วยเป็นสื่อกลางให้หน่อย
ให้นำเด็กที่ก่อเหตุทั้งหมดไปขอคำมาต่อผู้ปกครอง
แล้วก็ตัวน้องที่ถูกทำร้ายเพื่อแสดงความจริงใจแล้วก็สำนึกผิด
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเพจนี้ที่ลงขันเงินกันอะมัน
มันพุ่งขึ้นไปเกือบจะแสนบาทแล้วนะคะในการตั้งค่าหัวเด็กเด็กกลุ่มนี้อืม
อย่างที่บอกไปว่าคือถ้าใครอัดคลิปทำร้าย
แก้แค้นเอาคืนเด็กกลุ่มนี้ได้เนี่ยเอาเงินไปเลย
เขาก็บอกว่าหลานเขาทำผิดจริงทำไม่ดีจริง
ทำพฤติกรรมแย่จริงแต่ไม่ได้ไปฆ่าใครตายจนถึงขั้นต้องตั้งค่าหัวกันขนาดนั้น
เพราะฉะนั้นมันหนักหนาเกินไปไหมมันบานปลายเกินไปหรือเปล่า
อย่างที่บอกไปว่าเรื่องโทษยังไงต้องได้รับอยู่แล้วเด็กกลุ่มนี้
เพราะว่าเป็นคดีความแล้วแน่นอนเรื่องทำร้ายร่างกายถูกไหมคะ
ไหนจะมีบทลงโทษที่ต้องเตรียมรอเข้าไปอยู่ในค่ายทหารอีก
คือมันมีบทลงโทษวางรอเอาไว้แล้วซึ่งเด็กกลุ่มนี้ก็จะต้องเรียนรู้
ถึงผลกระทบที่ตัวเองทำไว้อยู่แล้วนั่นแหละ
มันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะนะแต่ว่าถ้าใครที่จะไปทำร้ายเด็กนักเรียนรุ่นพี่เขาจริง
อันนี้มันมันไม่ใช่ว่าจบไม่จบเรื่องของรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเขาหรอก

ถูกมันก็มีคดีเพิ่มมาอีกไม่จบไม่สิ้น